ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เวลามีงานประจำปีประจำจังหวัด
มีคอนเสิร์ตแล้วก็วัยรุ่นไปเมาแล้วก็ทะเลาะวิวาสต่อยตีกันยิงกัน
มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาแล้วหรืออย่างไร
ใช่ค่ะเล่าจนเอ๊ะเราเล่าข่าวเดิมหรือเปล่าเนี่ย
พฤติกรรมมันซ้ำกันไปซ้ำกันมา
แต่คุณเขียนมาสอนทุกผู้ชมเมื่อคืนนี้ที่อุดรธานีเนี่ยมันยิ่งกว่านั้น
ใครเห็นคลิปเหตุการณ์บอกว่าโอ้โหรับไม่ได้
เพราะว่าที่มีเรื่องกันเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งถึงขั้น
เตะทั้งต่อยผู้หญิงนะฮะเตะผู้หญิงต่อยผู้หญิง
สลบคาที่เลยนะครับ
ตีกันนะตีกัน ตีกันนะตีกันตีกันนะตีกันตีกันตี

มีแต่คนบอกว่าโอ้โหผู้ชายคนนี้เนี่ยทำไปได้ยังไงทั้งเตะทั้งต่อยผู้หญิงนะครับ
จนเขาแบบโอ้โหฟุบไปเลยนะฮะแล้วก็เดินไปแบบไม่ใยดีนะฮะ
ทำเป็นเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีความละอายเลยนะครับ
มีคนบันทึกภาพเหตุการณ์นี้เอาไว้ได้นะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
หน้าร้านขายโทรศัพท์มือถือที่สี่แยกอบจอุดรธานีถนนมุกมนตรีนะฮะ
ใกล้กับที่จัดงานประจำปีทุ่งศรีเมืองแล้วเขามีเวทีคอนเสิร์ตเมื่อคืนนี้นะครับค่ะ
ตีหนึ่งเมื่อคืนนี้เองนะฮะท้องที่ของสพเมืองอุดรธานี
ผู้หญิงที่ถูกทำร้ายเนี่ยไปแจ้งความไว้แล้วนะครับที่สพเมืองอุดรธานีนะครับ
นี่ฮะผู้ชายคนนี้ฮะก็เดินสายอาดอาดไปมีหันมามองด้วยนะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้เราตามไปคุยกับน้องผู้หญิงที่ถูกทำร้ายแล้วนะฮะ
น้องชื่อน้องจิ๊บนะครับอายุยี่สิบสองปี เรียนอยู่ชั้นปีสามของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะครับ
ก็ไปคุยพร้อมกับแฟนนุ่มของเธอนะที่ไปด้วยกันนะฮะ
แฟนนี่อายุยี่สิบสองนะครับอายุเท่ากันนะครับ
บอกว่าเมื่อคืนนี้เธอกับแฟนเนี่ยชวนเพื่อนรวมกันเจ็ดคน
ไปดูคอนเสิร์ตในงานประจำปีทุ่งศรีเมืองนะ
ก็เต้นกันอยู่ที่เวทีคอนเสิร์ตอย่างสนุกสนาน
ยืนยันว่าไม่มีปัญหาทะเลาะวิวาสกับใครเลย
บอกว่าพอคอนเสิร์ตเลิกเธอกับแฟนแล้วก็เพื่อนเนี่ย
ก็มายืนรอกันอยู่ที่สี่แยกอบจอุดรธานีฝั่งถนนมุกมนตรี
หน้าร้านขายโทรศัพท์มือถือในคลิปนี่แหละนะครับ
แล้วกลุ่มคนก่อเหตุเนี่ยเดินมาพอเดินมาถึงกลุ่มพวกเธอเนี่ย
ก็พูดเป็นภาษาถิ่นทางภาคอีสานประมาณว่า
ทำไมเก๊กจังวะ เก๊กแล้วกันนะอะไรประมาณอย่างนี้
แล้วก็ชกแฟนเธอสองหมัดเข้าที่ปากกับขมับซ้าย
แฟนเธอเนี่ยถึงขั้นล้มลงเลือดกบปาก
คนก่อเหตุต่อยแฟนเธอแล้วก็เดินหนีไป
ทั้งที่ไม่แบบไม่ได้รู้จักกันไม่ได้มีเรื่องอะไรกัน
เธอก็ไม่ยอมตามคลิปที่เห็นเธอก็เดินตามไป
ไปถามว่ามาต่อยแฟนเธอทำไมไปโมโหอะไรใครมา
มาต่อยแฟนเธอทำไม ผู้ชายคนนี้
ยืนยิ้มทำเป็นยืนยิ้มมั่วโมโหเธอก็โมโห
เธอก็เลยพูดคำหยาบใส่เธอยอมรับเธอก็บอกว่า
ประมาณว่า มึงมาต่อยแฟนกูทำไม นะ ผู้ชายคนนี้เดินกลับมาหาเธอ
แล้วก็ยิ้มใส่หน้าทีนี้เธอก็เลยสะบดไปอีกคำนึงนะฮะ
ประมาณว่าทำไมมาทำแบบนี้นะไอ้คนนี้ทำไมมาทำแบบนี้
ผู้ชายคนนี้ทีนี้ก็เลยเนี่ยตามภาพเตะเธอแล้วก็ชกเธอ
จนเธอล้มลง อาการบาดเจ็บเนี่ยคือปากแตกนะฮะฟันโยกเลือดกำเดาไหลนะครับ
ก็มีคนที่เห็นเหตุการณ์แถวนั้นก็มาช่วยกันประคองเธอขึ้นมานะครับ
ผู้หญิงที่มากับคนก่อเหตุเนี่ยยังไม่จบนะฮะ
ยังมาหาว่าแฟนเธอเนี่ยไปทำร้ายคนก่อเหตุก่อน
ทั้งทั้งที่ไม่จริงเลยนะฮะแฟนเธอนี่แหละถูกต่อยก่อน
แล้วก็โชคดีมากที่มีคนแถวนั้นถ่ายคลิปหลักฐานไว้ได้พอดีเลย
จนมีคนเนี่ยเห็นในโซเชียลแล้วก็ช่วยกันส่งต่อข้อมูลนะครับ
บอกว่าคนก่อเหตุที่ทำร้ายเธอเนี่ยเห็นแล้วจำได้เลย
ชื่อในอันเป็นชาวบ้านโคกสะอาดในพื้นที่อุดรธานีนี่แหละ
น้องจิ๊บก็บอกว่าคือเธอไม่คิดนะคะ
ว่าผู้ชายจะมาทำร้ายผู้หญิงได้ขนาดนี้
พอโดนหมัดแรกเข้าไปที่หน้าเนี่ยนะโอ้โหมึนไปหมด
ถ้าเขาจะมาขอโทษถ้าเขาสำนึกผิด
อยากจะถามเหมือนกันว่าทำแบบนี้ทำไม
ส่วนเรื่องที่ว่าเอารองเท้าไปฟาดหน้าของผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะ
จิ๊บบอกว่าถือรองเท้าไปฟาดจริง
แต่ฟาดใส่รถจักรยานยนต์ ครับ
จากนั้นก็โดนเลยคนที่ก่อเหตุเนี่ยประเคนแข้งประเคนหมัด
โอ้โหจนล้มลงไปหมดสติไปวูบหนึ่งเลยอะค่ะ
ใช่ใช่โมโหไม่มีเหตุผลที่จะมาทำร้ายกันแบบนี้
ใช่ค่ะก็น่าตัวเมียมากเลย สำหรับหนู
ก็หนูก็จับรองเท้ามาตอนแรกอะ
หนูก็กะว่าจะโยนให้โดนเขานะ
แล้วคิดว่าถ้าแบบเขามีปืนล่ะถ้าเขามีมีดหรือปืนอะไรสักอย่างอะ
แล้วถ้าหนูไปโยนไปทำร้ายเขาแล้วเขามาทำร้ายหนูคืนล่ะ
มันจะคุ้มกับอนาคตหนูไหมอะไรอย่างนี้
หนูก็เลยโยนไปใส่มอไซค์แล้วหนูก็เลยถาม

พอหนูเห็นเขาเหมือนจะวิ่งเข้ามาใส่แฟนหนูอะหนูก็เลยวิ่งเข้าไปก่อน
แล้วเขาก็ทั้งเตะทั้งตบหนูใช่ไหมหนูก็ล้มลงแล้วเลือดเลือดก็ไหล
แล้วแฟนหนูจะวิ่งเข้ามาช่วย เพื่อนเขาอีกกลุ่มหนึ่งก็แบบวิ่งเข้ามาหาคนนี้
หนูก็เลยบอกหนีไปไม่ต้องเข้ามาไม่ต้องเข้ามา
พอดีมีพี่คนหนึ่งเขาถ่ายคลิปมาแล้วเขาส่งมาให้ค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าเอาคลิปนี้ไปยื่นตำรวจ
ช่วงบ่ายวันนี้ค่ะผู้เสียหายก็นำผลตรวจร่างกายไปให้กับตำรวจแล้วก็ไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
ตำรวจควบคุมตัวนายจุมพลน้อยกัญญาหรือในอันอายุยี่สิบสี่ปี
อ๋ออันจริงนะฮะ อันจริงค่ะชื่อจริงคือจุมพล
อยากจะขอโทษสังคมอยากจะขอโทษผู้เสียหาย
ส่วนต้นเหตุเนี่ยเขาอ้างว่าแฟนของน้องจิ๊บ
เต้นท่ากวนอยู่หน้าเวทีคอนเสิร์ตกวนเท้าค่ะ
เอาแล้วยังไงอะก็ผ่านมาเห็นเออก็เลยต่อย
เอาอย่างนี้ไม่ต้องไปต่อยเขาทั่วบ้านทั่วเมืองไปหมดเลย

แล้วเขาก็บอกว่าก็ผู้หญิงไปชี้หน้าด่าเขา

แต่ใครจะเต้นยังไงก็จะไปต่อยเขาทำไมล่ะ

ถ้าเขาไม่ใช่ว่าเต้นจนแบบโอ้โหมือมาฟาดหน้าคุณ
มันอะไรทำร้ายกลายเป็นทำร้ายร่างกายคุณอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ทีนี้ค่ะก็เลยถามไปว่าจะขอโทษผู้เสียหายไหมเนี่ย

เขาก็ยอมนะคะยอมขอโทษนะคะ
ตำรวจก็ให้ผู้เสียหายมาทั้งคู่เนี่ยค่ะครับ
ตัวผู้ก่อเหตุก็เลยยกมือไหว้ขอโทษแบบนี้นะคะ
ผู้เสียหายเองก็รับไหว้แล้วก็ให้อภัย
แล้วก็ผู้เสียหายเองเขาก็บอกว่าก็
ขอโทษก็แล้วกันที่เต้นกวนจนเป็นเรื่อง
ทีหลังก็อย่าไปใช้ความรุนแรงกับใครอีกโดยเฉพาะกับผู้หญิง
ในอันหรือนายจุมพลก็รับปากว่าจะไม่ทำอีกแล้วนะคะ
แต่ก็เป็นคดีอาญาที่ยอมความไม่ได้ค่ะคุณผู้ชม
ก็ต้องแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
แล้วก็ต้องถูกดำเนินคดีนะคะ
ตำรวจเขาก็ดำเนินคดีให้แล้วช่วยเคลียร์ให้แล้วนะครับ นะคะ